คำพูดที่ว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน
อาจจะใช้ไม่ได้กับยุคนี้สมัยนี้สักเท่าไหร่

ก็เขาเปิดรับสมัครครูอัตราจ้างวุฒิปริญญาตรี

โทษนะคะเขาเขียนอะไรตกไป

แต่ค่าคลองชีพกับเงินเดือนมันศูนย์ทางกันหรือเปล่า

แล้วคุณครูเป็นอาชีพที่ไม่ใช่ว่าง่ายนะคะ
กว่าจะเรียนจบกว่าจะอะไรมา
คือโอเคล่ะมันอาจจะมีที่มาที่ไป
แต่อย่างที่ผมบอกว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ย
มันน่าจะไม่พอกับเรื่องของค่าครองชีพ

แล้วเขาเปิดรับสมัครอยู่ก็ไม่มีคนไปสมัคร
เพราะก็คุณสมบัติตามที่บอกว่าเป็นแบบนี้นะครับ

มีเสียงวิจารณ์ค่อนข้างจะร้อนแรงเหลือเกินครับ
มีการประกาศรับสมัครพนักงานราชการครูอัตราจ้าง

โรงเรียนบ้านกงกะยางรับสมัครครูอัตราจ้างวุฒิปริญญาตรี
แล้ววิชาเอกคือวิทยาศาสตร์ครับ
เงินเดือน สี่พัน บาทรับสมัครได้ถึง สอง เมษายนนี้

จากนั้นก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะมาก
โอ้โหวุฒิปตีนี่นะเงินเดือนสี่พันเนี่ยเหรอ
โอ้โหพนักงานที่เขาขออภัยนะอันนี้ตามตามคอมเมนต์นะ
พนักงานที่เขาเป็นพนักงานเก็บขยะเงินเดือนมากกว่านี้อีกนะ

แล้วเงินเดือนนี้มันเป็นเงินเดือนของอัตราสามสิบปีที่แล้วหรือเปล่า
เขาไม่ได้แก้โปสเตอร์หรือเปล่าหรืออย่างไร
คือหลายคนก็บอกว่าโอ้โหทำไมเหมือนเป็นการดูถูกวิชาชีพครูจังเลย
มันควรจะให้ค่ามากกว่านี้หรือไม่
อะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นดราม่าของคนในโลกโซเชียลนะฮะ
ก่อนที่จะมีคนซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคุณครูแหละ
เข้าไปยืนยันว่าเรื่องจริงครับเรื่องจริงครับนะฮะ
บาทแล้วแต่พื้นที่อันนี้เรื่องจริงเลย
มันสะท้อนถึงน้ำตาของเรือจ้างกับคนที่เรียกว่าเป็นครู
บนสายน้ำตาของตัวเอง
เพื่อนผมเป็นครูอัตราจ้างแล้วก็
จบชีวิตในห้องเช่าเล็กเพียงลำพัง
เพราะน้อยเนื้อต่ำใจกับเรื่องนี้อันนี้มีคนมาเม้นเอาไว้นะครับ
ต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังโรงเรียนที่ประกาศรับสมัครเอาไว้
พบว่าเป็นโรงเรียนระดับปฐมในหมู่บ้าน
แต่ประตูโรงเรียนเนี่ยปิดเนี่ยคุณผู้ชมโรงเรียนนี้นะฮะแล้วก็คือปิดเทอมอยู่อะเนาะ

นักข่าวโทรไปถามตามเบอร์ที่มีการประกาศรับสมัครยืนยันเป็นเรื่องจริง
ซึ่งเงินงบประมาณในการจ้างครูเขตพื้นที่การศึกษาที่นี่
เนี่ยนะฮะที่เพชรบูรณ์เขตหนึ่งเนี่ยได้รับการสนับสนุนมาเพียงเดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้น แต่โรงเรียนก็เขาบอกว่าเขาก็มีเงินเท่านี้ฮะในการที่จะสมทบอีกแต่เขามีเงินสมทบอีกนะของโรงเรียนอีก สามพัน บาทรวมแล้วจะได้ค่ะ
ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะฮะหลังจากประกาศไปแน่นอนนะฮะไม่มีคนไปสมัครเลยเพราะว่าเขาก็ติดที่เรื่องของเงินเดือนแหละอืม เงียบเลย นะฮะเอาก็ขอให้พิจารณาดูความเหมาะสมตามยุคตามสมัย คนมากันเยอะ มาด่า อา
แล้วก็เรื่องของค่าคลองชีพที่มันเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ ค่ะ